ส่วนท่านนี้วันนี้ก็มีแถลง มีทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกัน คุณชูวิทย์คุณสันทนะ นะคะวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์เดินเครื่องเต็มสูบที่บอกว่าจะฟ้องหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ ไปพร้อมกับ อืม ฮะ ครับ ฮะ
ซึ่งถูกนายสันทนากล่าวพาดพิงบอกว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทำให้เจ้าของโรงแรมและบริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็มีการส่งภาพคลิปไปให้ตำรวจจนเข้าตรวจสอบแต่ไม่พบความผิด
การกระทำอันนี้ถือเป็นการกลั่นแกล้งและเข้าข่ายความผิด
ฐานแจ้งความเท็จสร้างหลักฐานเท็จและหมินประมาทโดยการโฆษณา
จึงต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท
เพื่อปกป้องชื่อเสียงเจ้าของโรงแรมและบริษัทเอาไว้ค่ะ นี่มัน มันจบเตรียมทหารหรือเปล่า จบนายร้อยหรือเปล่า หรือจบโรงเรียนผู้หญิง คืออย่าไปใส่วิธีกระโปรงสู้ เวลาจะสู้ให้
เปิดหน้าสู้ พูดกัก รู้จักชูวิทย์ รู้จักกำพลผมบอกจริงๆนะ
ผมเป็นเจ้าพ่ออาบอบนวดหกที่ นายสันทนะทำมาหากินอะไรครับ
เออนี่ผมจะบอกให้นะอยู่ในศาลผมก็ไม่อะไรหรอกนะ
ถ้าเจอข้างถนนอย่างนี้ให้
นี่แหละค่ะแล้ววันนี้ไปด้วยกันนะนะทนายอนัญชัยกับคุณชูวิทย์

คนก็สนใจโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนี่ยนะคะ
เพราะว่าการที่มอบหมายให้ทนายอนัญชัยทำคดีเนี่ย
ถ้าเราย้อนกลับไปถึงผลงานของทนายอนัญชัยเนี่ย
รับผิดชอบฝ่ายที่ถูกฟ้องมักจะไม่รอดนะเวลาที่ทำคดี
เพราะฉะนั้นคดีนี้มันมีจุดไหนที่ทนายอนัญชัยเห็นว่ามันข้อได้เปรียบ
ที่จะเอาผิดคู่กรณีได้บ้างก็เป็นที่น่าสนใจนะคะ ฮะครับ
เราไม่มีอะน้องมีโรงแรมทำธุรกิจเป็นพันล้าน
แต่มีคนกล่าวหาว่ามั่วสุมเสพยาเสพติดผมถามว่าใครจะมาพัก
มันชัดเจนนะครับแล้วคุณไปสร้างพยานหลักฐานให้ตำรวจมา
แล้วคุณก็มากำกับดูแลทำเป็นนู่นนี่นั่นรักแล้วโอ้
อย่ามาครับอย่ามาคุยกับผมหรือคุณชูวิทย์มันตลก มันโจ๊กเกอร์
ผมไม่มีตลกครับในชีวิตมีแต่เรื่องจริง
ไม่นั้นผมไม่รับฉายาทนายกระดูกเหล็กหรอกนะครับ
และอย่าเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าผมกระจอกหรือไม่กระจอก

ผมจะไม่ตอบโต้กับคุณในทางสื่อโซเชียล
เพราะผมไม่ใช่เป็นทนายโซเชียล
แล้วก็ไม่ใช่สองท่านนี้นะคะวันนี้ที่ไปยื่นฟ้อง
วันนี้นายสันทนาก็ไปสารเหมือนกันค่ะ
ไปเพื่อที่จะขอคัดสำเนาคำฟ้อง
เพื่อไปใช้เป็นข้อมูลสู้คดี
ถามว่าหนักใจไหมในสันทนาบอกไม่หนักใจ
เพราะว่าข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเป็นความจริง
แล้วบอกว่าตนเองยังมีหมัดเด็ดหลักฐานเด็ดเก็บไว้กับตัว
ส่วนการต่อสู้ก็พร้อมพิสูจน์ข้อเท็จจริง
และมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีค่ะ
พิสูจน์หรือยัง แล้วอย่างผมเหรอเท็จแล้ว ใครเห็นภาพคลิปเนี่ยผมยืนยันเลยไม่ได้มีการตัดต่อแล้วเกิดขึ้นจากการที่ผมมีสายลับอยู่ข้างในผมมันคนไม่ดีผมมันตำรวจโจรผมมันนักรีดไถ ก็ผมทำอะไรก็ได้นี่ถูกไหม
ส่วนมันเนี่ยคนดีจากไหนผมถาม
ผมเห็นมันมายังไงจริงไม่อยากจะใช้สรรพนามคำนี้นะ
แต่ผมผมสำหรับผมแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์อะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจับตาดูหกกุมภาพันธ์นะคะ
เพราะว่าคดีนี้สารนัดไต่มูลฟ้อง
วันที่ หก กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
พรุ่งนี้คุณชูวิทย์ทนายอนัญชัยเตรียมเดินทางไปสภา
ก็จะไปพบกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมธิการปปช.
อันนี้ก็จะให้ตรวจสอบกรณีนายสันทนะด้วย

ก็บอกว่าจะไปดักรอพบด้วยเช่นเดียวกัน
พรุ่งนี้เราก็ต้องตามไปทำข่าวต่ออีกนะคะ
แม่ ตัวละครแต่ละตัวที่โยงเข้ามาในเรื่องนี้นี่
ห้ามกระพริบตานะคุณผู้ชมนะห้ามกระพริบตาผมบอกไว้เลย